จากนั้นผู้ปกครองก็ยกมือขึ้นเหมือนจะตบนะครับนักเรียน
นักเรียนผู้หญิงที่เป็นลูกสาวเนี่ยพุ่งเข้าใส่ก่อนเลยเอามือปัดป้อง
คล้ายจะตบเหมือนกันแล้วก็ใช้เท้าถีบไปที่แม่
เหตุการณ์ชุลมุนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับ
เพื่อนต้องร้องร้องเรียกสติอะบอกนี่แม่มึงนะ
โอ้โห คนโพสต์คลิปนี้ฮะตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กับสังคมสมัยนี้ลูกตบตีกับแม่ท่ามกลางกลุ่มเพื่อน
โดยไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลยจนเกิดการแชร์ไปเป็นจำนวนมาก
วอนผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาตรวจสอบหน่อย
สำหรับนักเรียนกลุ่มนี้ทราบภายหลังว่าเป็นนักเรียนชั้นระดับ
มหนึ่งฮะมหนึ่งเองอยู่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง
ในอำเภอขานุวรลักษบุรีที่จังหวัดกำแพงเพชร
ก็หวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเร่งเข้าตรวจสอบเหตุการณ์นี้
คลี่คลายความหดหูใจของคนได้ดูคลิปนี้หน่อย
ปุ้ย พูดอะไรหน่อยไหม จะ ไม่กล้าพูดเลยอะ
คือถ้าไม่มีแม่คุณไม่ได้เกิดมาทำดีทำชั่วบนโลกบนนี้นะฮะ

แต่เพื่อนเขายังเพื่อนเขายังมีสตินะเตือนเพื่อนเอง